ความพร้อมของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันกับทีมชาติอีรักษ์ที่
ว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ใครบ้างที่จะไปเก็บอย่างน้อยหนึ่งคะแนนในการเจอกับอิรักเพื่อเป็นแชมป์กลุ่ม
และผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในรอบเข้าเลือกโซนเอเชียของบอลโลกนะครับ
ที่น่าสนใจมีจักรพันธ์แก้วพรมครับกองกลางจากบุรีรำ
ที่กลับมาติดทีมชาติครั้งแรกในรอบสองปี
แล้วก็สมพรยศนะครับผู้สาประตูจากบีซีเทโรที่ทำผลงานได้ดีในศึกชิงแชมป์เอเชีย

ไปไล่เรียงกันหน่อยนะครับในแต่ละตำแหน่งนั้นมีใครบ้าง
เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับก็นำทีมมาโดยคนนี้ครับ
กวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็มีสมพรยศที่ติดมาด้วย
รวมไปถึงสินทวีชัยหาทัยรัตนกุลนะครับ
ส่วนกองหลังนะครับก็มีการไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
ยังคงมีคนนี้แหละครับธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมนำทีมมานะครับ
นอกจากนี้ก็มีกรวิทนามวิเศษและทริสตองโดนะครับ
ส่วนกองกลางครับนอกจากจะมีจักรพันธ์แก้วพรมแล้วนะครับ
ก็ยังมีตัวหลักรายอื่นที่ยังอยู่กันครบเช่นชนะทิพย์สงกระสินเมซิเจนั่นแหละ
แล้วก็ยังมีสหรัฐอยู่เย็นปกกล้าวอนันต์และสรวัตรเดชมิตร
ส่วนที่หลุดไปก็เป็นทิศิพันธ์พ่วงจันทร์และอดุลหลาโซครับ
กองหน้านะครับก็มีชุดเดิมทั้งธีรสินแดงดาซึ่งยังไม่สมบูรณ์นะครับต้อง
เช็คอาการอีกครั้งหนึ่งอธิสักไกรสอนและธนาชนะบุตรนะครับ
นักเตะหนึ่งเดียวจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
ร่วมกับทางปกกล้าวอันนันต์นะครับ

ก่อนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เพื่อนตำรวจด้วยกันครับ
หลังจากนี้จะมีการรายงานตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
ก่อนจะเดินทางไปอีรานทันทีในวันรุ่งขึ้น
ซึ่งตอนนี้โอกาสทีมไทยจะเข้ารอบ สิบสอง ทีมถือว่าสูงมากนะครับ
เพราะหากชนะหรือเสมอก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายทันที
แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ยังมีอีกถึงสิบหกเงื่อนไขนะครับ
จากกลุ่มอื่นที่คอยช่วยให้ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ

ได้มีมติตอบรับอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ

ว่าจะใช้นักฟุตบอลชุดใหญ่ในเกมนัดนี้หรือไม่ครับ